การใช้ประโยชน์จากปูนแดงตามวิถีชาวบ้านนั้นมีวิธีการใช้หลากหลายรูปแบบเช่น
นำปูนแดงไปใช้สำหรับการแช่พืชผักผลไม้เพื่อให้ผักยังคงเนื้อแน่นไม่เละเมื่อนำไปประกอบอาหาร
มีการนำปูนแดงมาใช้ในการกินหมากพลูซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เสริมรสชาติให้กับการเคี้ยวหมากพลู
บางพื้นที่นำปูนแดงมาใช้ในการแต้มผดผื่นคันของผิวหนัง
และนอกจากนี้ยังนำปูนแดงมาใช้ป้องกันเชื้อราในการแต้มแผลกิ่งไม้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน